นอกจากนี้ค่ะยังขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในนักกอล์ฟนะคะที่สามารถทำเงินรางวัลสูงที่สุดในปีนี้ด้วยค่ะ
ก็ชิงเงินรางวัลรวมหนึ่งล้านสามแสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หกล้านสี่แสน บาท ซึ่งการคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะคะ
ตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ
ส่วนโปรโมโมริยาจุธานุการพี่สาวของโปรเมค่ะก็รั้งอันดับที่สามนะคะตัวเลข ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสิบเก้าล้านบาทค่ะ
ส่วนอันดับที่ สอง ไม่ใช่ใครค่ะ โปรโมนะคะทำไปที่ ร้อยหกสิบสอง เบอร์ดี้ อันดับที่ สาม ตามมาเป็นบรูค เฮนเดอร์สันจากแคนาดาที่ทำไป ร้อยหกสิบ เบอร์ดี้ค่ะ